ระยะหลังนี้นะครับทางด้านของตระกูลชินวัฒน์นั้น
ไม่ค่อยออกมาแสดงความคิดเห็นกับเรื่องของการเมืองสักเท่าไหร่

แต่ว่าล่าสุดครับบุตรชายคนโตของนายทักษิณชินวัฒน์ก็ออกมาพูดเหมือนว่า
อยากให้ครอบครัวนั้นเลิกเล่นการเมือง
หลายคนตั้งคำถามกับเรื่องนี้ว่าเป็นการส่งสัญญาณจากนายทักษิณชินวัฒน

ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันของทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีครับ
เมื่อจู่ๆโอ๊คพานทองแท้ บุตรชายของนายทักษิณชินวัตร
ออกมาโพสต์ข้อความในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิดปีที่ สามสิบแปด
ว่าอยากมีชีวิตครอบครัวที่อบอุ่นกลับคืนมา
โดยที่ไม่มีคนหนึ่งคนใดในครอบครัวเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอีก
เสียงครวญของนายพานทองแท้ครั้งนี้สะท้อนให้สังคมต้องกลับมาจับจ้องว่า
นี่คือสัญญาณที่ส่งมาจากนายทักษิณชินวัตร

ในฐานะนายใหญ่ตัวจริงของตระกูลชินวัตรใช่หรือไม่
แต่เมื่อวิเคราะห์ลึกลงไปถึงเนื้อใน
ทั้งคนในพรรคเพื่อไทยเองและคอการเมือง
กลับมีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่า
นี่ไม่ใช่การส่งสัญญาณขอวางมือทางการเมืองจากนายใหญ่
แต่เป็นเพียงความรู้สึกลึกๆส่วนตัวของนายพานทองแท้
ที่เห็นครอบครัวต้องประสบชะตากรรม
ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเท่านั้น ซึ่งอาจจะมีอำนาจค่อนข้างที่จะ
สอดรับกับการวิเคราะห์ของนายยุทธพรอิสระชัย
อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ที่มองว่าหากมีความต้องการของนายทักษิณจริง
เจ้าตัวจะต้องออกมาแสดงท่าทีหรือโพสต์ข้อความด้วยตัวเอง
เช่นเดียวกับนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์

ที่บอกว่านี่ไม่ใช่การส่งสัญญาณจากนายทักษิณผู้เป็นพ่อ
เพราะเนื้อหาที่โพสต์เป็นเพียงการลำพึงลำพัน
ถึงเรื่องในอดีตไม่ได้พูดถึงอนาคต
เบื้องหลังที่ทำให้นายพานทองแท้แสดงความรู้สึกเช่นนี้
ก็เพราะเขาคือผู้มีรายชื่อที่คนในพรรคพยายามผลักดัน
ให้เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนต่อไป
ท่ามกลางคดีความมากมายที่กำลังถูกลุกไล่
การแสดงท่าทีที่ว่าจึงเสมือนต้องการจะประกาศให้ทุกคนรับรู้
ว่าตัวเขานั้นจะไม่ขอมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง
ซึ่งอาจมีผลช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดของคดีความได้ระดับหนึ่ง
ส่วนจะถึงขั้นทำให้คนอื่นๆในตระกูลชินวัตร
ถอดใจขอวางมือทางการเมืองไปด้วยหรือไม่
สมาชิกพรรคเพื่อไทยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคงยาก
เพราะคำว่าชินวัตรไม่ได้มีแค่นายทักษิณคนเดียว
แต่ยังมีพี่น้องคนอื่นๆอีก ทั้งนายสมชาย นางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์
ที่ยังสนใจและขับเคลื่อนพรรคอยู่ในขณะนี้